คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าที่เป็นพาดหัวใหญ่อยู่ตรงนี้แหละฮะ
ล่ารอปภของคอนโดแห่งหนึ่งย่านบางแคร์
ขึ้นไปเคาะห้องของลูกบ้านผู้หญิงนะฮะ
และบุกเข้าไปข่มขืนนะครับจนลูกบ้านต้องแจ้งความ
และตอนนี้อยู่ในช่วงของการตามไล่ล่ารอปภหื่นรายนี้
เหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ระหว่างคืนวันที่สามมกราคมข้ามไปคืนวันที่สี่มกราคม

ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย

คือเธอมาถึงห้องแล้วเธอก็ลื้อกระเป๋าหากุญแจไม่เจอ
อันนี้ตอนประมาณห้าทุ่มของคืนวันที่สามมกราคมนะครับ

หลังจากนั้นเธอตามตามหัวหน้ารอปภของคอนโดแห่งนี้
ก็คือนายมนตรีใหญ่กระโทกอายุสี่สิบปี

นี่หัวหน้ารอปภมาแล้วนะฮะนายมนตรีมาแล้ว

จนกระทั่งนี้หัวหน้ารอปภไปตามช่าง
แล้วก็เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาทีก้าวเข้าสู่วันที่ สี่ มกราคมแล้วนะฮะ
หัวหน้ารอปภพาช่างกุญแจขึ้นมา
จนกระทั่งสามารถเปิดประตูห้องได้นะครับ
และหัวหน้ารอปภคนนี้ก็พาช่างลงไปส่ง

ย้อนกลับมาที่หน้าห้องของหญิงสาว
แล้วก็เนี่ยครับแกล้งทำเป็นถ่ายรูปแล้วนี่ฮะ
เคาะประตูจนกระทั่งหญิงสาวเปิดประตูออกมา
หลังจากนั้นนายมนตรีหัวหน้ารอปภนายนี้
เมื่อกี้ยังให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหายอยู่เลย

ก็เข้าไปเอากุญแจมือเนี่ยล็อกแล้วก็ข่มขืน

เออนะครับแล้วก็ยังมีหน้านอนนะ
คุณนอนพักอยู่ภายในห้องนะ

ก่อนนอนพักก็ไขกุญแจมือให้กับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายรีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง

จนกระทั่งมีการแจ้งตำรวจในที่สุดคุณ
หลังจากนั้นนะฮะตัวของนายมนตรี
หัวหน้ารอปภผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ก็ลงมาด้านล่างของอาคาร

แล้วก็วนเวียนอยู่แถวหน้าคอนโดนี่แหละฮะ
แล้วก็แกล้งสั่งการให้ลูกน้องทำนู่นทำนี่
จนกระทั่งญาติของผู้เสียหาย
มาถึงที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้
เพราะว่าผู้เสียหายเองโทรไปบอกญาติว่าถูกข่มขืน

ใช่นะครับจังหวะที่ญาติของผู้เสียหาย
โอ้โหมาถึงที่คอนโดเนี่ยนะฮะ
ก็ขึ้นไปหาที่ห้องของผู้เสียหายชั้นเจ็ด
และปรากฏว่าผู้เสียหายเปิดประตูให้
แล้วก็มีการนี้ครับ กอดฮะ
ร้องไห้เลย ร้องไห้ด้วยความตกใจ

เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายวีดีโอด้วยนะพี่
พี่ ยามที่นี่มีกี่คน สามคนพี่แสดงว่าเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหม
ใช่ เรียกเรียกเจอตัวให้ผมหน่อยมีรูปเขาไหม
เดี๋ยวผมไปดูรูปให้ครับพี่
พี่ขอดูกล้องวงจรปิดด้วยครับ ได้ได้ครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ญาติของผู้เสียหายขึ้นมา
แล้วก็ผู้เสียหายตกออกตกใจวิ่งกอดญาตินะฮะ
แล้วก็บอกว่าคนที่เกาะเหตุเป็นยามที่นี่แหละครับ
ก็คือหัวหน้ารอปภจังหวะนั้นเอง

หลบหนีไปแล้วนะคุณนะ หลบหนีฮะปีนรั้วของอาคารปีนรั้วของคอนโดเนี่ยหลบหนีไปเลยใช่ค่ะ
เรื่องนี้ถึงตำรวจฮะตำรวจสนเพชรเกษมนะครับ
เข้ามาตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบประวัติของนายมนตรี
ใหญ่กระโทกหัวหน้ารอปภที่คอนโดแห่งนี้
พบว่าเคยต้องโทษคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่จังหวัดสะแก้ว
เมื่อปีห้าหกและพ้นโทษออกมาปีหกศูนย์เนี่ยแหละฮะ
คุณตอนนั้นก่อเหตุกับญาติไงเด็กสิบขวบเองแล้วก็น้องพิการทางสมองด้วย
สารตัดสินจำคุกสามปีห้าเดือนทีนี้เขาพ้นโทษมาเมื่อ
หกศูนย์แล้วเนี่ยหกห้ามาก่อเหตุอีกนะคะ
มาทำงานที่คอนโดแห่งนี้นะฮะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ทีนี้คุณรอปภหรือยามคนอื่นก็เดือดร้อนไปพอกัน

ลูกน้องของนายมนตรีก็คือรอปภอีกคนนะฮะที่เข้าเวรพร้อมกับนายมนตรี
บอกว่าตอนเช้าของวันที่สี่มกราคมนั่นแหละฮะหลังจากผ่านช่วงระทึกไปเมื่อคืนนี้
ปรากฏว่านายมนตรีเนี่ยไลน์มาหาเขา แล้วก็เขียนข้อความแบบนี้ ใช่
คือเขาบอกเลยค่ะบอกว่าขอโทษผิดไปแล้วผมอดใจไม่ไหว
แอบชอบมานานหมายถึงแอบชอบลูกบ้านผู้หญิงคนนั้นนะคะ
นายมนตรีแชทมาหาเพื่อนรอปภหรือว่ารอปภที่เป็นลูกน้อง
ใช่ค่ะแล้วลูกน้องเนี่ยก็คือนายเกียงคำเนี่ยนะยังตอบกลับไปเลยว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร
คือคุณคนนั้นเขาให้ข้าวให้น้ำเรากินทำแบบนี้ไม่รู้สึกอะไรเหรอ
คุณเชื่อไหมลูกน้องรอปภเนี่ยนะรู้สึกโกรธแค้นหัวหน้ามากเลย
บอกว่าถ้าเกิดว่าผมเจอผมอยากจะเข้าไปต่อยเลย
เพราะว่าผู้เสียหายผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นคนดี
เขาเอาข้าวมาให้รอปภตลอดสองปีที่ผ่านมาเลยค่ะ นะครับ
แต่มีคำเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะฮะว่านายมนตรีหรือหัวหน้ารอปภ.
ชอบสังเกตสังกาผู้หญิงคนนี้
โดยเฉพาะสมมุติเวลาไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
หรือว่ากลับมาที่คอนโดก็มักจะถามว่าเมาอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ตัวของลูกน้องก็พยายามเตือนหัวหน้าเหมือนกัน

อันนี้คือคำให้การของลูกน้องรอปภ.
แล้วก็ท้ายที่สุดสารอาญาธนบุรีพิจารณาออกหมายจับ
นายมนตรีใหญ่กระโทกแล้วนะฮะ
ก็ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวและบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ทีนี้เป็นหน้าที่ตำรวจในการตามล่าตัว
แล้วก็ต้องไปตามที่จังหวัดสะแก้วซึ่งเป็นบ้านเกิดด้วย

ก็ตามไปที่บ้านเกิดที่สาแก้วเนี่ย
ไปเจอแม่ของหัวหน้ารอปภนายมนตรีคนนี้นะ
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าเมื่อวานนี้
ลูกชายโทรมาตอนเก้าโมงเช้าบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน
แม่ยังสงสัยอยู่เลยว่าลูกจะกลับทำไม
เค้นถามไปถามมาแม่ถึงรู้ไงว่าลูกไปก่อเหตุข่มขืนลูกบ้านคอนโด มา ครับ
พอเมื่อวานคุณผู้ชมสี่โมงเย็นลูกกลับมา
แม่นะเกลี้ยกล่อมลูกเลยให้ลูกไปมอบตัวเถอะ
แต่ลูกไม่ยอมเอามอเตอร์ไซค์ขี่แล้วก็ออกจากบ้านไปเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงตอนที่นักข่าวเราคุยกับแม่หน่อยละกัน

แม่ของนายมนตรีก็บอกว่าช้ำใจเหมือนเกินเหลือเกินนะ
เพราะว่าลูกชายเคยก่อเหตุมาแล้วแล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกนะฮะ

แล้วแม่ก็จะไม่ประกันตัวรวมถึงขอโทษฝั่งผู้เสียหายด้วยนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นร้อยนายเลยนะ
ก็ต้องไปปิดล้อมไปตามล่าหาตัวนายมนตรีค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเจอมอเตอร์ไซค์ของแม่นายมนตรี

จอดเอาไว้ที่ขนำของเพื่อนเขาเพื่อนเนี่ยชื่อในเป้ง
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้อยู่ห่างจากบ้านแม่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ
คือขี่หนีออกมาจากบ้านตัวเองไม่ไกลนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องไปค้นหา
เพราะว่านายมนตรีหนีเข้าไปในป่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่นะเขาต้องบินโดรนเอาพารามอเตอร์เนี่ยขึ้นบินค้นหาจากมุมสูงเลย
แล้วก็วางกำลังหากันตลอดแนวป่าอันนี้คือตอนเอาพารามอเตอร์ ขึ้นบินนะคะ
ทีนี้จุดนี้อยู่ตรงข้ามสวนพฤกษศาสตร์ร้อยปีก่อนถึงด่านตรวจซับบัวแดง
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยนะคะเขามีการเอากำลังกันเนี่ยเกือบสองร้อยนาย
ปิดล้อมป่าอยู่มีทั้งชุดเดินเท้ามีสุนัขสงครามมีพารามอเตอร์มีโดรน
ต้องการที่จะกดดันให้นายมนตรีมอบตัวนะคะ
เพราะคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนนะ
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณรอปภประจำคอนโดก่อเหตุกับลูกบ้านนะครับ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุธิน
ก็บอกว่าได้สั่งการให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายนะครับ
โดยขณะนี้ทราบว่าตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนสืบสวน
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ

เราจะเห็นในภาพรวมของผู้กระทำผิด
มีการกระทำผิดซ้ำเยอะมาก
ซึ่งขณะนี้ร่างพรบป้องกันการกระทำผิดซ้ำ
ของผู้กระทำความผิดคดีอุกชะกันที่ใช้ความรุนแรง

หากสภาเปิดการประชุมน่าจะเข้าสู่การพิจารณาได้นะฮะ
เพราะว่าสัปดาห์นี้คุณสภานี้เขาปิดไป

จะให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ผู้เสียหายนะครับ
โดยผู้เสียหายนัดหมายให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม
เข้าพบในวันที่เจ็ดมกราคมนี้
คดีนี้ยังต้องตามล่าตัวผู้ก่อเหตุกันต่อนะฮะ
เราก็จะนำเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
ส่วนนี้เรื่องของสิทธิเงินเยียวยา
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้บอกมา
ว่าผู้เสียหายในคดีอาญาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ

ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามต่อนะ
ว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวนายมนตรีได้เมื่อไหร่นะคะ